ตัวเลขของของรัฐบาลในคั่วของเพื่อไทยเนี่ย

ไปหยุดที่ตรงไหนหยุดกี่พักอะไรยังไง
มาขนาดนี้ผมคิดว่าไปอยู่ที่นะ

คือเอาเนี่ยผมคิดว่ารวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐมาแน่

ประชาธิปัตย์ผมคิดว่ามาบางส่วน

เพราะว่ามันเป็นปัญหาวุ่นวายการต้องเจียดเก้าอี้

ผมก็กังวลว่าเพื่อไทยจะกลายเป็นพลังประชารัฐ

การซื้อใจการประเคนการซื้ออะไรต่างๆเนี่ย
ให้เก้าอี้กระทรวงสำคัญสำคัญเนี่ย

ที่ตัวเองเคยโฆษณาหรือปราศัยหาเสียงได้
คือสองห้าหกเนี่ยที่คุณภูมิธรรมบอกเอาไว้นะ
แล้วก็บวก ถ้าบวกสี่สิบกับบวกสามสิบหก

เป็นสาม สามสอง สาม สามสอง คือเยอะมาก สาม สามสอง เยอะ เยอะกว่าสามหนึ่งสองของขั้ว เดิมอีกนะ
เยอะมากนะครับแล้วแล้วอย่าลืมนะเดี๋ยวนี้คือ
แต่ละพรรคก็คือออกฤทธิ์ออกเดชกันได้
แต่ในขณะนี้คือนี่คือความเก่าของพรรคเพื่อไทยคือ ครับ

เมื่อโหวตนายกเนี่ยอำนาจต่อรองพรรคที่ยกมือให้เนี่ย
มันเป็นเรื่องสายสัมพันธ์ของแต่ละกลุ่มและของแต่ละพรรคกับตัวผู้นำพรรคเพื่อไทย
ว่าจัดลำดับความสำคัญใครจะได้ก่อน
แน่นอนภูมิใจไทยอยู่ในลิสต์สำคัญแรกๆเพราะเปิดตัวก่อนใคร
ครับ นะครับก็เรียงคือใครมาช้า
ก็อาจจะค่อยๆเลื่อนลำดับความสำคัญว่าตัวเองจะอยู่ในระดับตรงไหน
นะฮะนั้นยกเว้นว่าเขามีดีลกันลึกซึ้งแล้ว
ว่าเออตอนนี้ยังมาไม่ได้จังหวะยังไม่ได้นะ
มันทำให้มองเห็นทิศทางฉากทัศน์ชัดเจนว่า
คุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยแน่นอนว่าน่าจะครั้งเดียวผ่าน
เพราะถ้าสามสามสองนี่ไปถึงสามเจ็ดห้าก็เหลืออีกไม่เท่าไหร่นะ
แน่นอนเพราะอย่างนี้อย่างนี้ผมบอกอย่างนี้ ห้าสิบใช่ไหม
คือคุณภาคภูมิผมมองร่องรอยนะครับ
มันมีรายละเอียดของของสายสัมพันธ์อย่างของพรรคการเมืองกับวุฒิสมาชิกด้วย
อย่างกรณีของพรรคเพื่อไทยเอง
พลังประชารัฐและก็วุฒิสมาชิกฟังดีๆนะครับ
เพราะว่ายังไงเสียว่าเพราะว่าปฏิเสธไม่ได้

แม้ว่าหลายคนก็บอกว่าพลังประชารัฐกลัวตกขบวนป่
เป็นเป็นภรรยาของวุฒิสมาชิก

ซึ่งเป็นเพื่อนรักที่สุดของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ

ดังนั้น เพื่อไทยเองสวเองพลังประชารัฐเองเนี่ย
เราไม่สามารถแกะเขาออกจากกันได้เลยนะโดยขาดคนใดคนหนึ่ง
มันสามารถเชื่อมโยงในการเพิ่มตัวเลขทางคณิตศาสตร์ได้
นะครับนั้นสวในส่วนของ ที่เป็นสายความใกล้ชิดกับพลังประชารัฐมีไม่มี
พูดเมื่อสักครู่เนี่ยสวในกลุ่มของพลเอกประยุทธ์
ซึ่งมีจำนวนตัวเลขที่มากกว่าในทางคณิตศาสตร์
ผมว่าทะลุ สี่ร้อย เป็นอย่างน้อยในวันโหวต สี่ร้อยห้าสิบ ก็เป็นไปได้ทำเป็นเล่นไป
ผมคิดว่า แน่นอนครับว่ารอบนี้คือผ่าน
แต่คราวนี้อำนาจพอโหวตนายกรัฐมนตรีความได้เปรียบก็อยู่ที่ว่า
พรรคเพื่อไทยจะจัดการความสัมพันธ์ให้มันสมดุลยังไง นะครับ อ่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับและที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ